ในภาวะที่ดอกเบี้ยขาลงนี้นะครับก็ทำให้กลุ่มผู้ฝากเงิน
แสวงหาแหล่งลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูง
อย่างเช่นกองทุนพันธบัตรหรือว่าหุ้นกู้นะครับ
ก็เลยทำให้บรรยากาศการงานมหากรรมการเงิน สองพันสิบหก นั้นคึกคักไปด้วยบรรดานักลงทุน
จะมีการคาดการณ์นะครับว่างานนี้น่าจะมียอดทำธุรกรรมไม่ต่ำกว่า เก้าหมื่น ล้านบาท
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
ประชาชนจำนวนมากเข้าคิวที่บูธธนาคารออมสินจนล้นออกมาด้านนอก
เพราะต้องการฝากเงินประเภทเผื่อเรียก หนึ่งร้อยสาม วัน
ให้ดอกเบี้ยสูงถึงร้อยละ สี่จุดสองห้า เทียบเท่ากับเงินฝากประจำร้อยละ ห้า ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในงานนี้
และดูเหมือนว่าจะเป็นดอกเบี้ยที่เกือบจะสูงที่สุดในเวลานี้เช่นกัน เมื่อเทียบกับเงินฝากประจำ
รวมไปถึงกองทุนรวมหลากหลายประเภททั้งหุ้นกู้ตราสารหนี้และพันธบัตรรัฐบาล

เพราะสินทรัพย์เหล่านี้ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าเฉลี่ยสูงสุดถึงร้อยละสาม
มากกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ สามถึงสิบสอง เดือน เฉลี่ยจะอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดหก เท่านั้น
เช่นพันธบัตรรัฐบาลที่กระทรวงการคลังนำมาเสนอขายในงานนี้ อายุ ห้า ปีและ สิบ ปี
อัตราดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดสูงสุดถึงร้อยละ สามจุดห้า ต่อปี
จะมีบางแบงค์ที่ให้ก็สูงนะคะ แต่บางแบงค์ก็โอเคถูก
ผมว่าจะใกล้เคียงกับด้านนอกที่เคยติดต่อนะครับแล้วก็แต่ว่าในงานนี้น่าจะมีในเรื่องของตัวโปรโมชั่น
หรืออะไรที่เราคุยได้มากกว่านะครับผมก็เลยเลยมาที่งานนี้ครับผม
ร้อยละ สาม เพราะลูกค้าหันไปลงทุนในสินทรัพย์ประเภทอื่น เพื่อกระจายความเสี่ยง
คาดว่าตลอดทั้งปียอดเงินฝากประจำน่าจะทรงตัว
ก็เห็นลูกค้ากระจายการลงทุนจากเงินฝากออกไปหาตราสารอื่นเยอะมาก
ลูกค้าก็ตอบรับเข้ามาลงทุนจองกันเต็ม
ขณะที่สัดส่วนของกลุ่มคนที่เข้ามาลงทุนในกองทุนรวม
จะเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่หรือคนที่มีความรู้ด้านการเงิน

ขณะที่กลุ่มผู้สูงอายุยังเลือกที่จะฝากเงินประจำ
แม้จะได้ดอกเบี้ยต่ำแต่มีความเสี่ยงน้อย
และยังมีเงินเก็บยามเกษียณอายุด้วย
ปันผลที่ได้เนี่ยมันประมาณ สามเปอร์เซ็นต์กว่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมองระยะยาวไม่ต้องมองว่าหุ้นขึ้นหุ้นลงเฉินตกใจฉันขายอะไรเงี้ยถือว่าถือยาวๆเนี่ยมันก็ได้ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์กว่าๆก็ถือว่ายังดีกว่าเงินเงินฝากด้วยซ้ำ ผู้บริหารหลักทรัพย์บัวหลวงยังแนะนำว่า
นักลงทุนจะต้องพิจารณาการลงทุนให้เหมาะกับกำลัง

สินทรัพย์อื่นที่ให้ผลตอบแทนสูง
ก็มีความเสี่ยงสูงเช่นกัน สิริพักษ์กมลไตรตึงตรีคูณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน